กันนะฮะจากหนุ่มรายเดอร์กลายมาเป็นนักเลงแล้ว
ยกพวกมาเลยเพราะไม่พอใจลูกค้า
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ได้รับการร้องเรียนมาจาก
นายทองคำขำน้อยแล้วก็นางสาวสิริพรภาคภูนะฮะ

ในพื้นที่ตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอิน

เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าถูกรายเดอร์
หัวร้อนยกพวกเข้ามาจะทำร้ายเธอ

เขาบอกว่าคือตัวฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ

ไก่ย่างส้มตำนะแล้วก็ปักหมุดสถานที่
ก็คือที่ร้านรับซื้อของเก่าตรงนี้

ก็มีการต่อว่าต่อว่าว่า

หาไม่เจอต้องวนรถอยู่ตั้งหลายรอบ

ตอนนี้เริ่มถกเถียงแล้วนะคือรายเดอร์เนี่ย

มันจะสับสนได้ไงมันไม่ซับซ้อนหรอก

กว่าจะมาถึงเถียงกันไปเถียงกันมา

เดอร์ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้าน
แล้วกลับมาแปลงร่างแล้วนะฮะ

ยกพวกมาสี่คนขี่มาสองคันแบบนี้มาจอดหน้าร้าน
ตะโกนเรียกกวักมือให้ผู้หญิงที่เป็นลูกค้าเนี่ย

แล้วคุณดูสิคือเดินอาดเข้าไปแบบนี้
โอ้โหคุณเจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีนะฮะ
ก็เลยไม่ออกไปฮะกลุ่มรายเดอร์ทั้งสี่คน

ใช่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มนักเลงทั้งสี่คนเนี่ย
โอ้โหคุณกรูกันเข้ามาในร้าน

ก็เลยเอาอาวุธปืนที่พกไว้เนี่ย

กลุ่มรายเดอร์ทั้งสี่คนออกไป

กูก็มีปืนเว้ยเดี๋ยวเจอกัน

แถมยังใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังเวียง

จนพังเสียหายเหมือนกันนี่คุณ ค่ะ

ก่อนที่กลุ่มนั้นเขาจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

ต้องไปแจ้งความเพราะว่ากลัวว่ากลุ่มนักเลงนี้เขาจะกลับมาทำร้ายอีกนะฮะ เมียผมเป็นคนโทรสั่งกับข้าว ส่งมา อยู่ประจำ คนนี้จะวิ่งส่งกับข้าวผมอยู่ประจำตรงนี้แต่อาจจะเปลี่ยนคนมา
ก็คือผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้สั่งเมียผมสั่งแล้วมาถึงเขาก็มาโวยวายลูกผมเป็นคนออกไปรับโวยวายว่ายังไงใครว่าอะไรยังไง คือพยาน
ที่จะเอาเรื่องให้ได้แล้วทีเนี้ยมาถึงเขาบอกว่าส่งหมุดไม่ตรง
แต่จริงหมุดร้านเนี่ยส่งตรงตลอดดูในไลน์ได้

แต่เขาบอกบอกว่าแฟนผมบอกว่าร้านเนี่ยอยู่ในซอยคลองจิก มันมีของเก่าอยู่ร้านเดียว แต่เขาบอกว่าร้าน
มีร้อยมีร้อยพันล้าน อ่าเขาพูดพูดอย่างนี้ มาถึงก็คือพยายามที่พูดจะเอาเรื่องให้ได้อะ คือถ้าเกิดมันไม่เห็นอาวุธปืนเราเนี่ย เราไม่รู้ตอนนั้นจะเป็นไงด้วย ผมโดนทืบสิครับ หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
ถ้ามาแบบนี้เราอุตส่าห์สั่งอาหาร
เพื่อที่จะมากินเพื่อความอร่อย
แต่มาเจอแบบนี้มันมันก็ไม่มีไม่

ทีนี้ครับทางเจ้าของร้านเขาก็ไปตรวจสอบนะว่า
ตอนที่สั่งไปรายเดอร์ที่กดรับออเดอร์เป็นผู้หญิงนะคุณนะ
แต่ตอนที่มาส่งกลับเป็นผู้ชาย

เขาเลยบอกว่าสงสัยเป็นการแอบแฝงมาส่งแน่นอน

ตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรนะแต่อยากให้มาคุยกันได้เคลียร์กันนะ
จะได้ไม่มีเรื่องกันอีกไม่งั้นอยู่กันแล้วแบบไม่สบายใจนะครับ
ส่วนพี่ผู้หญิงเมื่อกี้บอกเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว
นอกจากจะกินไม่ลงแล้วนะเลิกสั่งรายเดอร์ตลอดชีวิตเลย
กลัวจะไปซื้อกินเองแล้ว

ฝากตำรวจหน่อยนะครับเพราะว่าไปแจ้งความมันไว้แล้วนะคุณนะ